ที่เชียงใหม่เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านกลางชุมชนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาเกือบ๑ชั่วโมง
ในการประงับเหตุควบคุมเพลิงไว้ได้
เพราะว่าสุนัขถูกไฟคลอกตายไปหนึ่งตัว
มูลค่าความเสียหายของเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
เพลิงไหม้บ้านที่ถนนราชดำเนินซอย๑
ตำบลศรีภูมิย่านหลังขวงประตูท่าแพร
บ้านที่ถูกเพลิงไหม้เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้น

แล้วก็ลุกลามขึ้นไปยังชั้นสองอย่างรวดเร็ว
พร้อมกับมีสุนัขที่ถูกขังไว้ในกรงร้องหวยหวน
ตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปดับเพลิงยังได้ยินเสียงอยู่
เจ้าหน้าที่ก็รีบดับเพลิงนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครเชียงใหม่
จำนวนนับสิบคนแล้วครับไม่สามารถนำรถน้ำเข้าไปได้

จึงต้องจอดรถไว้ด้านนอกแล้วก็ต้องลากสายฉีดน้ำเข้าไป
เพื่อช่วยกันประดมฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านหลังข้างเคียง
เรื่องของซอยแคบเรื่องของเส้นทางที่รถน้ำเข้าไปสำคัญมาก
เรื่องของกระถางต้นไม้เรื่องของการจอดรถอยู่ในซอย

ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นเนี่ยรถดับเพลิงเข้าไปถึงที่เกิดเหตุได้ช้า
ใช่ครับเหมือนเหตุการณ์นี้รถดับเพลิงเข้าไปไม่ได้

เจ้าหน้าที่ใช้เวลา๑ชั่วโมงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้

ถูกไฟคลอกตายขากรงอยู่ข้างบ้านครับ
ส่วนมูลค่าความเสียหายก็คาดว่าหลักแสน

แต่โชคดีที่เป็นการป้องกันเพลิงไม่ให้ลุกลามไปบ้านข้างเคียงได้นะครับ